ไทยรัฐช่วงนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันบ้าง

แล้วเมื่อวานเนี่ยคือวันสุดท้ายของการสมัครสมาชิกพรรคนะคะ
ต้องบอกว่าประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยใช้คำว่าเลือดไหลไม่หยุดค่ะ
คือไหลออกไหลออกประชาธิปัตย์ก็ว่าหนักแล้ว แต่รู้สึกว่าเพื่อไทยค่อนข้างโคม่า
ไปกันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันบอกว่าไม่สมัคร
ไม่จำเป็นต้องลงไปสมัครที่ไหน แต่ถ้ามีใครมาทาบทาม ก็เดี๋ยวรอฟังก็แล้วกัน อ่าไหนฟังนายกบอกหน่อยสิ ครับ เรื่องทาบทามยังไม่มีใครทาบสักทีมีแต่ สื่อนี่แหละทาบทามให้
ทุกวันแหละจะไปอยู่ที่ไหนยังไงสมัครพรรคมันทำไมนักหนากับผมนักหนา ก็เนี่ยผมตอบไว้ว่าผมไม่จำเป็นจะต้องสมัคร
พรรคใดเนี่ยนะ ไอ้เรื่องจะทาบทามว่าเรื่องของ
ของทาบทามนี้ยังไม่มีทาบสักพักหนึ่งนะ คือหลายคนก็ไปถามเรื่องประเด็นเกี่ยวกับโพลอะคุณ
คือต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะขึ้นโผล่อันดับหนึ่งของโพลมาตลอดถูกไหมคะ
จนกระทั่งโพลล่าสุดเนี่ยปรากฏว่า
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์จากพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มีคะแนนนำพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
ที่ประชาชนบอกว่าอยากจะให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ก็เลยลองไปเรียบเคียงถามพลเอกประยุทธ์
กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหน่อยซิ

ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็บอกนะคะว่า
ไม่เห็นมีผลอะไรกับคอสชเลย
โพลเนี่ยก็ต้องดูว่าทำกับใคร
คนที่ตอบเนี่ยเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดหรือเปล่า
ถามก็ถามแค่ หนึ่งพัน สองพัน คน
คนมีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งเจ็ดสิบล้านคนเท่านั้นเอง

คือเวลาทำโพลก็ต้องดูว่าเจตนาในการทำเนี่ย

ไม่จำเป็นเลยเอาไปฟังเสียงกัน ไม่รู้ก็ต้องไปถามนิด้าโพ ถ้าไปถามนิด้าโพ ก็เวลาเวลาเขา นิด้าโพ
ท่านนายกได้ ได้คะแนนนำเห็นมาถามเลย วันนี้ได้โพลก็ทำโพลแค่พันสองร้อยคน คนประชาชนมีเจ็ดสิบล้านคน จะมาไม่ได้ได้ไง คือพลเอกประวิตรบอกว่า

เราก็เลยอยากรู้ว่าคิดยังไง

ขณะที่บรรยากาศการรับสมัครสมาชิกพักการเมือง

ที่จะสังกัดพักการเมืองใน เก้าสิบ วัน

ใบละออกจากพักที่สังกัดอยู่เดิม

ส่วนใหญ่ก็เป็นสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยแล้วครับนะฮะ

ไทยรักษาชาติ พรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่พักประชาธิปัตย
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย

ผู้ว่ากรทมก็เข้าไปสมัครเป็นสมาชิก
แล้วก็ถูกวางตัวลงพื้นที่เขตหลักสี่

นายสกลทีพัทริยกุลนะฮะ

แดงบุกหงาอดีตสสกรุงเทพ
ยื่นใบละออกจากพักในช่วงเช้า
แล้วก็ไปกรอกใบสมัครเป็นสมาชิกพักภูมิใจ

ยังสมาชิกพักประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง
ก็มันยังไม่หมดวันนะคุณ คือ
ลับขาหลอกเหรอ คือการตัดสินใจมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอขึ้นอยู่กับเวลาทุกนาที
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าอดีตสสกรุงเทพ
ของประชาธิปัตย์รวมตัวกันพูดคุยแล้ว
ชักชวนให้นางนัทยาเนี่ย

ก็เลยกลับไปสมัครที่พรรคเดิมนะฮะ ส่วนไปดูที่

ค่ะพรรคพลังประชารัฐนะคะ นางจุรีพร สินธุพรา
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่ง

ของนายนิสิตสินทุไพรอดีตสสจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทย
ก็ใช้เวลาโค้งสุดท้ายนี้แหละค่ะเข้าสมัครร่วมงาน
กับพรรคพลังประชารัฐ ทีม อืม

เหตุผล นางจุรีพรบอกว่าไงรู้ไหม พูดไม่อ
อก ไม่รู้ต้องพูดยังไง พูดไปก็ดูเหมือน
แก้ตัวหรือเปล่า ส่วนตัวเชื่อว่า

จะสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ช่วยเหลือประชาชน พ

ความขัดแย้งแบ่งฝักฝ่ายได้นี่คือ

ครั้งนี้นางจุรีพรไม่ได้รับการสนับสนุนจาก
ครอบครัวด้วยค่ะแถมยังถูกล้อมกรอบด้วยกฎข้อเสนอให้ย้ายพรรค
และไม่สามารถปฏิเสธได้ ส่วนจะเป็นเรื่อง

ชาติไทย พรรคชาติไทยพัฒนา

นะฮะก็มีผู้สนใจไปลงสมัครเป็นสมาชิกพักจำนวนมาก
เลย เช่นนางสาววราไพลิน ธนวริศพรนะฮะดารานักแสดง นางสาวพิจิก
แล้วก็นายจิตรินจันดี
ก็คือเนี่ยคุณเขาทรายนะเสื้อชมพูนี่แหละนะครับแล้วก็ทางด้านของนายวิโรธ
แสนคำเขาค้อเขาทรายเขาค้อไปทั้งคู่
โดยนางสาวกัญจนาศิลปอาชาหัวหน้าพักระบุว่า
เคารพการตัดสินใจของครอบครัวปริศนานันทกุลที่ย้ายเข้าไปยังพรรคภูมิใจไทย
ส่วนตัวคิดว่าจะไม่ส่งผู้สมัครสสลงอ่างทองเพราะต้องการให้เกียรติ
ส่งคนไปสู้ที่อ่างทองหรือเปล่าค่ะนะฮะ
เอาล่ะปิดท้ายเรื่องการเมืองกันที่บรรยากาศการ
รับสมัครสมาชิกวุฒิสภาตามจังหวัดต่างๆกันบ้าง

มันเป็นวันแรกค่ะก็เลยยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ
บรรยากาศการเปิดรับสมาชิกวุฒิสภาตามจังหวัดต่างๆวันแรกเนี่ย
ที่เชียงใหม่มีคนมาสมัครสามคนเท่านั้นเอง

ส่วนปราจีนบุรีโอ้โหเงียบเหงาเลยค่ะ

ก็ยังไม่มีใครมาสมัครเหมือนกันนะคะ
ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งก็บอกว่าจะเปิดรับสมัคร

จนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะก็คือสามสิบพฤศจิกายน
เหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้นเองนะคะไปสมัครกันหน่อยเถอะ
สวเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากนะพี่ก๊อฟ
เพราะว่าสวจำนวนนี้แหละคือกลุ่มคนที่จะไปรวมกับสวอีกสองร้อยคน
ที่เป็นสวสัญหาเพื่อที่จะมาเลือกนายกรัฐมนตรีของเรา
นะฮะก็ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเนอะว่าหน้าตาคนคนนี้อยู่พักไหนจำให้ดี
บางทีมันจะงงไงเพราะเคยจำเขาอยู่พักนี้มานานไงเออ
คือเอาง่ายๆ ถ้าจำพลังประชารัฐได้พรรคอื่นก็ไม่น่ายาก ถูกต้องถูก